วัดภูเก็ตนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
เอาโทรศัพท์มือถือไปนอนเล่น

หลังจากนั้นผู้หญิงที่เขาอาศัยอยู่ในหอพัก

เขาได้ยินเสียงผู้ชายคนนี้เล่นมือถือไปด้วย

อยากตายอยากตาย พูดแบบนี้ พูดกับตัวเองนะคะเอาเหรอ
หลังจากนั้นค่ะผู้ชายคนนี้ปีนเข้ามาในห้องของเธอ

แล้วผู้ชายคนนี้ก็ตัดสินใจกระโดดตึก

ว่าผู้ชายคนนี้ก่อเหตุฆ่าตัวตายด้วยวิธีนี้

ตำรวจสพทหลางได้รับแจ้งเหตุ
มีผู้ชายค่ะบุกเข้ามาที่หอพักแห่งหนึ่ง

ศพอยู่บนหลังคากันศาสตร์ของร้านขายเสื้อผ้า

จุดนี้นะคะคือตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต
ศพที่พบเป็นผู้ชายค่ะ

แต่ว่าอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
แต่สิ่งที่สวมคือกางเกงขายาวสีดำค่ะ
สภาพศพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่ได้นำศพลงมาเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเบื้องต้น
พบว่ากลางศีรษะมีแผลลึกประมาณสามนิ้ว
ในตัวผู้เสียชีวิตพบโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง
ไปสอบถามเจ้าของหอพักค่ะ
ชื่อว่านายสโรชาทงทรัพย์บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุผู้ชายคนนี้ปีนขึ้นไปบนหลังคา
แล้วสุดท้ายก็กระโดดเข้ามาในห้องพักของผู้หญิงคนหนึ่ง
ตอนนั้นช่วงนั้นเขายังไม่กระโดดลงมาฆ่าตัวตายนะ
เจ้าของหอพักโทรแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบก่อนค่ะ
ทีนี้ไปถามผู้หญิงที่ถูกคนคนนี้
ผู้ชายคนนี้ผู้เสียชีวิตปีนเข้ามาในห้อง
เขาบอกว่าเธอเป็นพนักงานโรงแรมแห่งหนึ่ง
หลังจากเลิกงานเที่ยงคืนค่ะกลับมาที่ห้องพัก
ระหว่างนอนฟังเพลงได้ยินเสียงเหมือนมีคนอยู่บริเวณหลังคา
ใกล้กับหน้าต่างห้องตัวเอง

เห็นคนร้ายนอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่บนหลังคา
แล้วก็พูดกับตัวเอง
บางครั้งก็ตะโกนพูดเสียงดังเลยนะเขาบอกได้ยินชัดเจน
อยากตายเธอบอกกลัวมาก

แล้วมันหลังคามันติดกับหน้าต่างเมื่อสักครู่จะเห็นนะ
เธอก็เลยโทรไปแจ้งเจ้าของหอพัก
เจ้าของหอพักก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่อีกทีหนึ่งนะคะ
ระหว่างนั้นเองค่ะระหว่างที่รอตำรวจอยู่น่ะ
ผู้ชายคนนี้ปีนหน้าต่างบุกเข้ามาในห้องของเธอ

เปิดประตูวิ่งหนีเลยไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะคะ
และตำรวจก็เดินทางมาถึงแต่ว่าไม่ทันแล้ว
เพราะว่าผู้ชายคนนี้กระโดดออกมาจากห้องนี้
ซึ่งอยู่ชั้นสามเสียชีวิตค่ะ
เหมือนนอนเล่นโทรศัพท์ตอนแรกเล่นโทรศัพท์พักนึงก็บ่นบ่นบ่น

หนูก็แบบพอส่องเหมือนมันเห็นหนูอะ
หนูก็เลยรีบเดินไปพอเดินไปตรงนู้นใช่ป่ะคะ
หนูก็คือมีเสื้ออะไรตรงนั้นหนูก็หยิบโทรศัพท์หยิบ กระเป๋า เข้าค่ะ คือถือถือกระเป๋าตังค์หนูอะแล้วเขาเข้ามาในห้อง
ที่ตรงที่ล็อกโซ่อะค่ะ ก็รอจังหวะคือถ้ามันเข้ามาหนูก็เปิดประตูออกเลยอะไรอย่างเงี้ย

ใช่คือก็คือกระโดดเข้ามาหนูได้ยินเสียงค่ะ
หนูก็เลยรีบปิดปิดประตูแล้วก็รีบเดินลงไปเลย

เจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้ามาตรวจสอบภายในห้องพักของผู้หญิงคนนี้
ที่ผู้ชายผู้เสียชีวิตได้บุกเข้ามา
ปรากฏว่ามีร่องรอยการรื้อค้นทรัพย์สินภายในห้อง
แต่ทรัพย์สินไม่ได้หายไปเลยสักรายการเดียวนะคะ
ส่วนศพเจ้าหน้าที่ส่งให้แพทย์ตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง
ว่ามีสารเสพติดในร่างกายหรือไม่
และจะติดต่อยาดผู้เสียชีวิตมารับศพ
บำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปค่ะ